สถานการณ์ฝนเมืองในของเรายังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่อง
ไม่เหมือนสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ
ที่ก่อนหน้านี้มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นในเมือง
ของเราก็จะมีพายุใหญ่อย่างปาคาฮาโตะ

แต่ว่าตอนนี้ครับไม่มีพายุดูดเอากลุ่มฝนออกไปแน่นอนครับ
ฝนก็จะตกชุกอย่างต่อเนื่องด้วย

เพราะว่าตอนนี้เองมีการก่อตัวของแนวร่องฝนอยู่นะครับ

หรือว่าหย่อมฝนก่อตัวอยู่แถวบริเวณทางตอนบนของประเทศลาวครับ
แบบนี้ก็จะทำให้พื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
อีสานตอนบนฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง

ในบริเวณมหาสมุทรอินเดียนะครับ
แถวบริเวณอ่าวเบงกอก็มีการเหนียวนำ
เอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝน

กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดา

ฝนยังคงมีโอกาสตกโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่พื้นที่ดังกล่าวต้องระวังกันหน่อย

สภาพอากาศแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยกันนะครับ

การเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งครับ
ประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่พยาวน่านอุตรดิษฐ์สุโขทัยและก็ตากนะครับ
อีกหนึ่งจุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดหนองบัวลำพูเลยอุดรธานีสกลนครนครพนมมหาสารคามชัยภูมิขอนแก่นแล้วก็นครราชสีมาภาคกลางครับ
จุดที่ต้องระวังฝนตกหนักหน่อยนะครับปราจีนบุรีฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับฝนโอกาสตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่
คลื่นสูงหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงหนึ่งสองเมตรนะครับ
ส่วนฝั่งอันดามันโอกาสการเกิดฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่
เน้นนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่แล้วก็ตรังนะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรานะครับที่ต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ